คุณผู้ชมเราพาไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งหน่วยที่๒๕
เขตเลือกตั้งที่สิบสามกรุงเทพมหานคร

แต่ว่าจุดนี้บุคคลสำคัญที่ไปคือนายจตุพรพรมพันธ์ครับ

บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะ
คุณอรพันธ์ขันทองคำรายงานสดมาจากโรงเรียนสุเหร่าดอนสแก่แขวงพระพราเขตวังทองหลางเชิญครับ
ตลอดทั้งช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะคะพบว่ามีประชาชนจำนวนมากค่ะ
เดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งที่โรงเรียนสุเหล่าดอนสแก่แห่งนี้เป็นจำนวนมากนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือนายจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งมีรายชื่อมีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์แล้วเช่นกันค่ะ
เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานายจตุพรพรหมพันธ์ผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อชาติได้เดินทางมาลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่หน่วยเลือกตั้ง ยี่สิบเจ็ด ของเขตเลือกตั้ง สิบสาม กรุงเทพมหานครจัดขึ้นที่โรงเรียนสุเหร่าดอนสแกแขวงพลับพลาเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครโดยเมื่อมาถึงนายจตุพรได้เดินเข้าไปตรวจ
อบรายชื่อที่บอร์ดบริเวณด้านหน้าอาคารสองก่อนเข้าคูหาลงคะแนนเสียงโดยนายจตุพรมีรายชื่ออยู่ในลำดับที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ลงทะเบียนไว้ทั้งหมดแปดร้อยหกสิบสามคน หลังจากนั้นค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นครั้งสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยซึ่งก็หวังว่าจะเป็นไปในทิศ
ทุกคนต้องมีหน้าที่เพื่อระบอบประชาธิปไตย

มีประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง
หลายคนเข้ามาตรวจสอบรายชื่อกันตั้งแต่เช้า

แสดงให้เห็นว่าทุกคนมีความตื่นตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้
โดยก่อนเปิดให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าครูหาลงคะแนนเสียง
ทางคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
ได้เปิดหีบโชว์ให้ประชาชนดู

ก่อนเปิดให้หย่อนบัตรลงคะแนนเสียง

ได้แบ่งหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดออกเป็นห้าหน่วย

มีประชาชนลงทะเบียนรวม

ยังมีเวลาไปจนถึงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการปิดหีบ

และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น

รายงานสดจากโรงเรียนสุเหล่าดอนสแก่ค่ะ